คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องราวของที่มากับประโยคที่ว่าหมาหยอกไก่กันหน่

อันนี้ไม่เคยเห็นแล้วคุณเคยไหมหมาหยอกไก่
เฮ้ยคุณบอกบ่อยอย่างนี้หมาหยอกไก่เป็นไงอะ

เคยเวลาคุณทำทำไงนะ เล่าให้ฟัง
เอาเป็นว่าผมอาจจะทำไม่เหมือน เอาไปดูที่มาของจริงว่าประโยคที่ว่าหมาหยอกไก่เขาทำกันยังไงฮะ ค่ะ

ก็อยากจะเล่นนี่ยืดเส้นยืดสายก่อน

รูปหัวก่อนรูปปุ๊บโอ้โหดูไก่นี่ไก่ชนนะเนี่ย

มันพองขนขนาดนี้แล้วมันพร้อมลุยแล้วล่ะ

กินไปกินมาจะกินหัว

หนึ่งสอง ยังยังโอ้รอดมาได้ไก่รอดมาได้ เดี๋ยวนะ

นี่ตี ตาย เลย โอ้ ย
ก็ตีทีเดียวตายเลยยอมเลย

ได้ดูแบบนี้แล้วก็สนุกขำดีนะ
คือผมว่าน่าจะเคยเห็นกันบ้างแหละ

มันไปหยอกล้อเล่นกันกับสัตว์ที่มันมีปงมีปีก

ก็สนุกของเขาแหละครับแต่เนี่ยดูทรงแล้วสัตว์เลี้ยงสอง
ตัวน่าจะเลี้ยงเอาไว้เป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว น่าจะแบบสนิทกันดิฉันว่ามันน่าจะแหย่กันบ่อยแกล้งกันบ่อยแบบนี้แหละเดี๋ยวหนังเรื่องต่อไปจะเป็น

ตอนนี้เป็นก๊อซิล่าพระคิงคอง

การแบบต่อสู้กัน